มีผู้เป็นแม่คนหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีได้เข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนนะครับ
หลังจากที่มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เฉียวชนลูกสาววัยเจ็ดขวบจนได้รับบาดเจ็บหนัก
แต่ว่าไม่หยุดช่วยเหลือขับรถหนีไปโดยไร้ความรับผิดชอบ

หนูอยากจะฝากถึงคนขับยังไงบ้างลูก หนูก็จะบอกว่า ถ้ามันชนยังไงมันก็ต้อง
มาดูว่าทำไมมัน เป็นยังไงบ้างค่ะว่ารถมันเป็นยังไงตึ้งคืออะไรบ้าง
ก็ลงมาดูเด็กบ้างเผื่อว่า เด็กจะเลือดไหลเยอะ
นี่เป็นเสียงของหนูน้อยวัยเพียงเจ็ดขวบได้กล่าวเปิดใจถึงคนขับรถเก๋งสีเทา
ขับพุ่งมาชนตัวเธอจนได้รับบาดเจ็บหลายจุดทั้งใบหน้าปากและจมูก
ก่อนที่คนขับรถคันนั้นจะรีบขับรถหนีออกจากจุดเกิดเหตุ
โดยไม่สนใจว่าหนูน้อยคนนี้จะได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ขณะที่คุณแม่ของสาวน้อยคนดังกล่าวได้เล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุว่า
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาได้พาลูกสาวมาซื้อของที่ตลาดสดศรีราชา
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นคิวรถสองแถว และเป็นถนนเลนเดียว
ระหว่างที่ลูกสาวกำลังจะเดินข้ามถนนเพื่อไปซื้อลูกชิ้น
ขับขี่มาด้วยความเร็วก่อนจะเฉียวชนลูกสาวจนล้มลงกระแทกกับพื้นถนน
เลือดไหลที่บริเวณจมูกและช่องปากก่อนจะขับรถหนีไปโดยไม่เหลียวแล
และไม่รับผิดชอบใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือน้องอะลงลงจากรถเพื่อจะเดินตัดหน้ารถเราข้ามไปฝั่งโน้นก็ประมาณไม่กี่ก้าว
แล้วแบบจังหวะรถมันก็มีมาเรื่อยอะค่ะตรงนั้นมันก็เป็นรถทางขึ้นอยู่แล้วอะค่ะข้างตลาดอะ ครับ
ทีนี้พอ น้องเดินออกไปพ้นรถก็คือรถตึ้งเลย ตึ้งล้มแม่ก็กรี๊ดแล้วก็ลงไป
แล้วคนในแถวตลาดเขาก็มาช่วยพยุงน้องแล้วก็แบบบอกว่าเออเรียกขวัญน้องหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็ขึ้นรถแล้วคนแถวนั้นบอก เห็นทะเบียนไหมเห็นทะเบียนไหมเราก็บอกไม่
เห็นค่ะแต่ตอนนี้เอาลูกไปโรงพยาบาลก่อนให้เขามาดูน้องนิดนึงหรือว่ามาคุยกันค่ะ
เข้ามาคุยกันนิดนึงคืออยากจะให้แบบเห็นใจเนอะว่าเด็กหรือชนอะไรก็แล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าแค่ลูกเราถ้าเกิดคุณชนแล้วคุณน่าจะลงมาดู
หลังเกิดเหตุทางคุณแม่ของน้องวัยเจ็ดขวบได้รีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
จากนั้นได้นำหลักฐานใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความไว้ที่สพศรีราชา
โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่ากล้องวงจรปิดพบว่าสามารถบันทึกภาพรถเก๋งคันสีเทาเอาไว้ได้เป็นบางจุด
พร้อมกันนั้นได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามรถเก๋งคันดังกล่าวแล้ว
คาดว่าน่าจะสามารถติดตามตรวจสอบป้ายทะเบียนรถคันดังกล่าวได้เร็วๆนี้